คุณผู้ชมจะบอกว่าช่วงปลายปีแบบนี้นะคะเทศกาลงานคอนเสิร์ตเนี่ยใครชอบเนี่ยต้องได้ไปนะ
มีจัดขึ้นหลายงานเลยแต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันเป็นโควิดเนาะ

มันก็จัดไม่ได้คุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีอยู่คอนเสิร์ตหนึ่งที่หลายคนเนี่ยวัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ย

ใครที่ติดตามข่าวก็คงจะทราบกันดีแล้วว่าปีนี้จะไม่มีงานคอนเสิร์ตนะคะ

ซึ่งทางหัวเรือใหญ่ของงานนะคะอย่างปาเต้ยุทธนาเนี่ย

แต่จากโพสต์คุณผู้ชมมีหลายคนก็ตีความไปแบบต่างนานา
รวมไปถึงยังมีคนตีความโยงไปถึงเหตุการณ์เมื่อปีก่อนยังจำได้หรือเปล่า
ผู้จัดงานไม่สามารถควบคุมสถานการณ์จนถูกโยงการเมือง
เลยทำให้ปีนี้ไม่จัด
ล่าสุดค่ะได้เจอปาเต้เจ้าตัวนะก็พร้อมเคลียร์หมดทุกประเด็นเลยค่ะ
ทำไมถึงไม่จัดคะปาเต้ไปฟังคำตอบค่ะ
ต้องขอโทษที่ทำให้หลายท่านเนี่ยเข้าใจผิด
เพราะว่ามันมีถ้อยคำในในโพสต์ที่ที่พูดไปแล้ว

แต่ว่าครั้งต่อไปคือปีหน้าเราก็จะกลับมาอีก
อย่างน้อยๆเนี่ยก็จะต้องมีคนอยู่ในงาน สี่ห้าหมื่น คน

เราพบว่าไม่น่าจะเหมาะสมที่เราจะจัดงานสเกลนี้ได้นะ

ถ้าไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถควบคุมได้
เราเราเลือกที่จะไม่ทำดีกว่า

เห็นว่าสถานการณ์เดือนธันวามันไม่เหมาะสม
มันอาจจะเกิดอันตรายได้เกี่ยวกับโรคโควิด
ก็เลยของงดไปก่อนก็แล้วกันในการจัดงานปีนี้